เวลาเยียวยาหัวใจกันแล้วคุณผู้ชมค่ะ
จะพาไปทานเย็นตะโฟอร่อยอร่อย
เย็นตะโฟที่นี่นะเขาบอกกรอบกรอบอร่อยอร่อย จริงๆ
แล้วก็เป็นสูตรแบบตำนานความอร่อยมาสามสิบปีแล้ว
เย็นตะโฟอะไรกรอบไปดูกันค่ะ
เย็นตะโฟแบบกรอบก็มีนะคะคุณ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไป
ท้าพิสูจน์ความอร่อยกับเย็นตะโฟกรอบสูตรเด็ดสามสิบปี
ที่ร้านเย็นตะโฟกรอบอยู่ในอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนี่เองนะคะ

ร้านนี้เด็ดไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน
ให้ดูเปิดหม้อให้ดูแบบนี้เลยไปดูน้ำซุปค่ะ
น้ำซุปนี่เป็นน้ำซุปกระดูกไก่สีเหลืองทอง
หอมน่ารับประทานมาก
ประกอบกับกรอบอะ
กรอบที่บอกที่ชี้อยู่เนี่ยคุณผู้ชมทำมาจากหนังหมูชุบแป้งทอด
ทอดแบบสุกกรอบพอดี
อันนี้แค่กรอบที่หนึ่งนะกรอบเดียวนะ
กรอบที่สองก็คือเนี่ยค่ะปลาหมึกกรอบ

ใช่แล้วกัดเข้าไปกรึบกรับกรุบกรอบกันไปหมดนะคะคุณนัวมากจริง
คอนเฟิร์มว่าไม่มีเหนียวแน่นอน

สองกรอบเนี่ยนะเป็นสูตรลับเฉพาะ
บอกเลยคุณผู้ชมค่ะลูกค้าที่มาที่ร้านนะติดอกติดใจทุกราย
ขนาดที่ว่ามาเชียงคำแล้วไม่ได้ทานเย็นตะโฟกรอบ
แสดงว่ามาไม่ถึงนะจ๊ะ
นี่ถ้าทีวีมีกลิ่นนะคุณนะเราคงน้ำย่อยออกกันหมดแล้วนะคะ

คุณสัญญาทิติอภินันอายุยี่สิบสองปีเขาเป็นเจ้าของร้านนะ

อายุยี่สิบสองนี่ไอเดียดีมากเลยนะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาสืบทอดสูตรการทำก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟมาจากต้นตระกูล
ถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นสามสิบปีแล้วตัวเองเนี่ยเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว
ก็เรียนวิชาสูตรลับนี้มาจากคุณพ่อคุณแม่อีกทีนึง

ส่วนเมนูเด็ดที่ลูกค้ามาแล้วจะต้องสั่งทานแน่นอนก็คือ
เย็นตะโฟกรอบนี่แหละคุณ
สูตรเด็ดก็คือการทำน้ำซุปให้มันหอมกลม
โดยการนำน้ำเนี่ยไปแบบเคี่ยวกับกระดูกไก่ให้มันหอมเป็นสีเหลืองทองอะนะคะ
ส่วนที่เด็ดอีกอย่างก็คืออยู่ที่หนังหมูกรอบกับปลาหมึกกรอบ
ทางร้านเขานำมาทอดให้มันแบบสุกให้มันกรอบให้มันเหลือง
เป็นสูตรลับเฉพาะของครอบครัวที่คิดขึ้นมาเองคิดค้นเอง
รับรองเลยว่าไม่มีที่ไหนกรอบอร่อยแบบนี้แน่นอน
ลูกค้าก็เลยติดอกติดใจเพราะว่าเวลาผ่านไปก็ไม่เหี่ยวนะคะคุณ

ธรรมดาจริงสำหรับใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรสเมนูเย็นตะโฟกรอบ
หรือก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดสูตรต้นตระกูลกว่า สามสิบ ปีแบบนี้
ไปกันได้ที่ร้านเย็นตะโฟกรอบกรอบร้านเปิดขายตั้งแต่ สิบโมงถึงสองทุ่ม
ริมทางตลาดโต้รุ่งตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเจ้า
ที่เราแนะนำให้ไปพยาวไปทั้งตลอดเที่ยวตลอดทำบุญแล้วก็ตลอดกินเลยนะเนี่ย
ครบถ้วนเลยนะคะคุณผู้ชมร้านเปิด สิบโมงถึงสองทุ่ม
ยังมีเวลาวันนี้มีเวลา
เยียวยาได้ดีแน่นอนสำหรับเมนูเย็นตะโฟกรอบกร